สำหรับคนชาวกรุงเทพมหานคร
ก็คือการเลือกตั้งซ่อมนะคะในเขตเก้าหลักสี่จตุจักรนั่นเอง
ก็ต้องบอกว่าแหมวันนี้เนี่ยคึกคัก
แล้วก็ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยก็ไปประจำจุดแล้ว

ใช่หน่วยเลือกตั้งเนี่ยมีถึงสองร้อยแปดสิบหน่วยนะคะ
ประชาชนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งในแต่ละเขต
ก็โอ้โหมีถึงกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น เลยก็ไปตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเลยล่ะค่ะ
ค่ะตั้งแต่ช่วงเช้าแปดโมงเช้านะคะเขาก็บอกว่ามันก็มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสถานที่

ปลัดกรุงเทพมหานครค่ะคุณขจิตชัชวนิชนะคะ
ก็มีการลงพื้นที่เพราะว่าจะต้องไปตรวจ

แล้วก็จะเป็นพวกวัสดุอุปกรณ์ต่าง
ให้กับคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งนะ

ตั้งแต่ก่อนจะเปิดให้เลือกตั้งก็คือตั้งแต่ตีห้าแล้ว

ก็มีการตรวจสอบเคลื่อนย้ายหีบบัตรไปนะคะ
ว่าถูกต้องอะไรไหมก็ยังมีผู้บริหารเขตหลัก๔
แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องลงไปที่สำนักงานเขตหลักสี่ด้วย
ทีนี้การเลือกตั้งเขตเลือกตั้งที่เก้านี้นะคะ
ก็จะมีเขตหลักสี่เขตจตุจักร
อย่างที่บอกว่าหน่วยเลือกตั้งรวมสองร้อยแปดสิบหน่วย
มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก็ตามนี้แหละค่ะ ครับ

มีประชากรรวมถึง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันหกร้อยห้า คนนะคะ

ก็จะมีแขวงทุ่งสองห้องแขวงตลาดบางเขน
มีอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบสองหน่วยเลือกตั้ง
ทีนี้ในหน่วยตรงนี้นะคะเขตหลักสี่
ก็จะมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอยู่ประมาณ แปดหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสิบสอง คนค่ะ

เดี๋ยวต้องไปเลือกเดี๋ยวต้องไปเลือกหลังอ่านข่าวเสร็จเนี่ยนะฮะ

เขตจตุจักรค่ะก็จะมีตรงแขวงลาดยาว
เสนานิคมแขวงจันเกษม
ตรงนี้นี่จะมีอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดหน่วยเลือกตั้งนะ

ก็จะอยู่ที่ แปดหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า คนค่ะ
หลักสี่อย่างที่บอกว่าเขาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงสถานที่
สักประมาณสี่แห่งนะรวมยี่สิบหน่วยเลือกตั้ง
เนื่องจากว่าสถานที่เดิมเนี่ยไม่มีการใช้ประโยชน์ที่ดิน

ทางเขตเขาก็มีการเตรียมความพร้อม

แจ้งให้กับคนผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งให้ทราบเรียบร้อยแล้วค่ะ นะครับ
ดังนั้นเดี๋ยวไปดูบรรยากาศสดกันหน่อยนะครับ
เพราะทีมข่าวของเราไปประจำจุดอยู่ใกล้บ้านผมเลย
ตรงปากซอยแจ้งวัฒนะสิบแยกหนึ่งนะฮะ
คุณชมพู่สรรพัฒน์เกษมชยวิวัฒน์รอรายงานสดอยู่
ส่วนอีกท่านก็อยู่จุดหนึ่งไปติดตามจากคุณชมพู่ก่อนเลยนะฮะเชิญครับ

ค่ะคุณสืบสกุลคุณนัทธนันค่ะบรรยากาศการเลือกตั้ง
เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะการเลือกตั้งซ่อมสสกรุงเทพมหานคร

ซึ่งตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาภายหลังจากเปิดหีบแปดโมงเช้า
ประชาชนทยอยเดินทางมาใช้สิทธิ์ลงคะแนนเสียง
ต่างก็สวมหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโควิด
และมีการพกบัตรประชาชนเพื่อมาเช็คสิทธิ์
ก่อนเข้าคูหาเลือกตั้งกันอย่างคึกคักด้วยค่ะ
ตั้งแต่ช่วงเปิดหีบนะคะการเลือกตั้งของสสกรุงเทพมหานคร
เลือกตั้งที่เก้าแทนตำแหน่งที่ว่างแต่ละหน่วยเลือกตั้ง
มีประชาชนออกมาใช้สิทธิ์โดยเฉพาะหน่วยเลือกตั้งที่ ยี่สิบห้า
ของการเลือกตั้งซึ่งตั้งอยู่ที่หมวดการทางหลักสี่
ประชาชนทยอยเดินทางมาใช้สิทธิ์ลงคะแนนเสียงกันอย่างคึกคักค่ะ
ขณะที่นายสมบัติกนกทิพย์วันผู้อำนวยการเขตหลัก
สี่พร้อมกับเจ้าหน้าที่ปกครองลงพื้นที่เดินมาสำรวจความเรียบร้อย
ของการเลือกตั้งในจุดหน่วยเลือกตั้งที่ตั้งอยู่ที่บริเวณหมวดการทางหลักสี่
ตั้งแต่ช่วงเช้านะคะซึ่งทางด้านของผู้อำนวยการเขตนั้น
ยังไม่ได้รับรายงานความวุ่นวายมีเพียงปัญหาเรื่องของป้ายของป้ายหาเสียง
ของผู้สมัครที่ตั้งอยู่ใกล้บางจุดเลือกตั้งเท่านั้นค่ะ
ทั้งนี้นะคะทางผู้อำนวยการเขตนะคะได้มีการระบุว่า
มาตรการในการดูแลและก็คัดกรองคนก่อนเข้าคูหาเลือกตั้งซ่อมนั้น
ต้องปฏิบัติกันอย่างเคร่งครัดค่ะเพื่อป้องกันการระบาดของโควิด
ตลอดจนมีการแจกแอลกอฮอล์ให้แก่ประชาชนที่เดินทางมาเลือกตั้งซึ่งการเลือกตั้ง
ได้ระบุนะคะว่าจากสถานการณ์การหาเสียงจนถึงวินาทีโค้งสุดท้าย
ของผู้สมัครสอสอที่ลงพื้นที่เยอะพอสมควร
คาดการณ์ว่าผู้ใช้สิทธิ์จะมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งซ่อมครั้งนี้
ไม่ต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะ
ส่วนการนับคะแนนทั้งหมดของวันนี้หลังปิดหีบในเวลา สิบเจ็ด
นาฬิกาทางด้านของผู้อำนวยการเขตหลักสี่ก็คาดการณ์นะคะว่า
คะแนนอย่างไม่เป็นทางการจะทราบผลในเวลาช่วงของ สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาวันนี้
อย่างไรก็ตามทางผอเขตนะคะได้มีการกำชับแล้วก็ย้ำกับคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งค่ะ
ให้มีการพิจารณาเรื่องของวินิจฉัยบัตร
การขานคะแนนต่างให้เกิดความชัดเจนถูกต้องแม่นยำ
เพื่อที่จะไม่ให้เกิดข้อคอรหาอีกด้วยค่ะ
ทั้งหมดเก้าหน่วยเลือกตั้งที่บริเวณสถานพักฟื้นคนชะลาบางเขนนะคะ
ตั้งแต่เริ่มเปิดหีบมาก็มีประชาชนทยอยเดินทางมาเลือกตั้งซ่อมจำนวนมาก
ส่วนเรื่องของการแพร่ระบาดโควิดที่มีการปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดนั้น
ได้มีการจัดอาสาสาธารณสุขสองคนค่ะ
แต่ละหน่วยนะคะมีสองคนในการตรวจวัดอุณหภูมิต่าง
ถ้าเกิดว่าใครที่มีอุณหภูมิร่างกายเกินกำหนด
ก็จะมีการจัดให้แยกนั่งที่จุดพักคอย
ก่อนที่จะมีการตรวจวัดอุณหภูมิซ้ำค่ะ
เพื่อความปลอดภัยในการที่จะเข้าคู่หาเลือกตั้ง
ด้านของนางสาววิไลคดพิมพ์อายุสามสิบเก้าปีประชาชนเขตหลักสี่
ที่เดินทางมาพร้อมกับคุณแม่หรือว่านางบำรุงคดพิมพ์อายุเจ็ดสิบสามปี
เปิดเผยความรู้สึกกับทีมข่าวนะคะว่า
ดีใจที่ได้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งซ่อม
สสกรุงเทพมหานครเขตเก้า
แล้วก็มีความกังวลบ้างในเรื่องของการแพร่ระบาดโควิดค่ะ

แล้วก็ตื่นตั้งแต่ช่วงเช้ามาเลือกตั้งที่คูหานะคะ
พร้อมกับนะคะบอกกับทีมข่าวว่า
ความคาดหวังในการคาดหวังนักการเมืองคนใหม่หรือว่าสสที่จะมาเป็นผู้นำนั้น
อยากจะให้มาแก้ปัญหาปากท้องของประชาชน
และก็พัฒนาชุมชนในเขตหลักสี่อย่างจริงจังด้วยค่ะ
คาดหวังว่าถ้าเลือกมาแล้วอยากให้เขามาพัฒนา ชุมชนนะคะชุมชน
เพราะว่าตอนนี้ชุมชน มัน หลายอย่างนะคะที่มันยังไม่ค่อยเจริญ
เราก็อยากให้ผู้นำที่เราเลือกมาแล้ว
มาพัฒนาชุมชนเราหน่อยอย่างนี้
แล้วก็เรื่องปากท้องด้วยตอนนี้
ปากท้องรู้สึกว่ามันทุกอย่างมันแพงหมด
เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกา สิบ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีที่ผ่านมานะคะ
ได้เดินทางเข้ามาที่หน่วยเลือกตั้งภายในซอยแจ้งวัฒนะสิบแยกหนึ่ง
เพื่อที่จะดูความเรียบร้อยตลอด
จนดูบรรยากาศการเลือกตั้งในพื้นที่ซอยดังกล่าวนี้อีกด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะจุดที่ดิฉันยืนอยู่ในขณะนี้
ถือว่าเป็นจุดเลือกตั้งที่ใหญ่ที่สุดในพื้นที่เขตหลักสี่
เป็นพื้นที่ของซอยแจ้งวัฒนาสิบแยกหนึ่ง
ซึ่งมีหน่วยเลือกตั้งรวมทั้งหมดสิบห้าหน่วย
มีการจัดตั้งหน่วยเลือกตั้งที่สามสิบ

ภายใต้อาคารสวัสดิการข้าราชการและลูกจ้างกรุงเทพมหานคร
ขณะเดียวกันห่างไปอีกสักห้าสิบเมตรค่ะ
ก็จะมีในส่วนของเต็นท์หน่วยเลือกตั้งของหน่วยที่ ยี่สิบ ถึงหน่วยที่ สามสิบ
ซึ่งก็รวมทั้งหมด สิบห้า หน่วยเลือกตั้งในพื้นที่ดังกล่าว

แล้วก็อยู่ใกล้กับสำนักงานเขตหลักสี่เพียงหนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นนะคะ
ขณะเดียวกันได้รับรายงานว่าในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้
นายสำรานตันพาณิชย์นะคะก็จะเดินทางเข้ามา
ตรวจพื้นที่หน่วยเลือกตั้งในซอยแจ้งวัฒนะสิบแยกหนึ่งจุดนี้ด้วย
เนื่องจากถือว่าเป็นหน่วยเลือกตั้งที่จุดเลือกตั้งที่ใหญ่ที่สุด

ก่อนที่จะมีการปิดหีบในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาอีกด้วยค่ะ
นี่คือบรรยากาศบริเวณหน่วยเลือกตั้งในซอยแจ้งวัฒนะสิบแยกหนึ่ง
สรันพัฒน์เกษมชยวิวัฒน์รายงานค่ะ
คุณชมพู่จะดูความเรียบร้อยหรือว่าดูบรรยากาศในเขตหลักสี่
แต่ว่าผู้สิทธิ์ของเราอีกคนจะดูบรรยากาศของเขตจตุจักร
ใช่ค่ะก็จะไปอยู่กันที่หน่วยเลือกตั้งนะคะศูนย์กีฬาประชานิเวศเขตจตุจักรนะ
แล้วก็ผู้สื่อข่าวของเราก็เตรียมพร้อมอยู่แล้ว
เดี๋ยวลองติดตามบรรยากาศหน่อยกับคุณจิรายุทธ์บุญชูค่ะ
เชิญเลยค่ะ เชิญครับ
พาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศการเลือกตั้งที่ศูนย์กีฬาประชานิเวศ
ซึ่งที่นี่มีกันถึงเจ็ดหน่วยเลือกตั้งด้วยกันนะครับ
โดยตั้งแต่เริ่มมีการเปิดหีบช่วงแปดโมงเช้า
ก็เริ่มมีประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ทยอยเดินทางกันเข้ามาใช้สิทธิ์กันอย่างต่อเนื่องนะครับ

รู้สึกตื่นเต้นนะครับกับการมาเลือกตั้งในครั้งนี้
แม้คนจะดูบางตากว่าการเลือกตั้งครั้งก่อนที่ผ่านมาครับ
สำหรับความคืบหน้าการเลือกตั้งซ่อมกรุงเทพมหานครเขตเก้า
ที่อาคารจอดรถศูนย์กีฬาประชานิเวศ
ซึ่งเป็นหน่วยเลือกตั้งของแขวงลาดยาวเขตจตุจักรนะครับ
โดยจุดนี้จะมีหน่วยเลือกตั้งมาประจำจุดกันถึงเจ็ดหน่วยด้วยกัน
นั่นก็คือหน่วยเลือกตั้งที่ห้าสิบสี่ถึงหน่วยเลือกตั้งที่หกสิบครับ
หลังจากมีการเปิดหีบช่วงแปดโมงเช้า
ก็เริ่มมีประชาชนเดินทางเข้ามาใช้สิทธิ์กันอย่างต่อเนื่องนะครับ
ซึ่งภายในหน่วยเลือกตั้งก็จะมีเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยคอยให้คำแนะนำ
ที่สำคัญก่อนที่จะเข้าไปในครูหานะครับ
ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจะต้องทำการคัดกรองและปฏิบัติตามมาตรการป้องกัน
การแพร่เชื้อของเชื้อโควิด๑๙
ตามคำแนะนำของกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งอย่างเคร่งครัดนะครับ
เพื่อความปลอดภัยของตนเองและผู้อื่นที่อยู่ในบริเวณหน่วยเลือกตั้งด้วยครับ
ความน่าสนใจของปีนี้ในหน่วยเลือกตั้งนะครับ
จะมีครูหาลงคะแนนพิเศษที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ได้จัดเตรียมไว้สำหรับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ผ่านจุดคัดกรองแล้วมีอุณหภูมิสูงเกินกว่าสามสิบเจ็ดองศาเซลเซียสนะครับ
หรือมีไข้เป็นหวัดไอหรือจามผิดปกตินะครับ
ให้ใช้สิทธิ์ลงคะแนนในครูหาพิเศษที่คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง

เพื่อไม่ให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนั้นเสียสิทธิ์ของตนเองไปครับ
ด้านนางสาวพิมนิพาผู้บำรุงอายุ สี่สิบห้า ปีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ได้บอกกับทีมข่าวว่ารู้สึกตื่นเต้นนะครับที่ได้มาคูหาเลือกตั้งอีกครั้ง
โดยตัวของเธอเองนั้นก็ตั้งใจมาใช้สิทธิ์กันตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ
แม้การเลือกตั้งซ่อมในครั้งนี้คนจะดูบางตากว่าการเลือกตั้งใหญ่ครั้งที่ผ่านมา

เชื่อว่าจะมีคนทยอยเดินทางมาใช้สิทธิ์กันอย่างต่อเนื่อง
ไม่แพ้การเลือกตั้งครั้งก่อนอย่างแน่นอนครับ
อย่างไรก็ตามนะครับการเลือกตั้งในวันนี้ก็พบปัญหาเล็กน้อยนะครับ
จากตอนเปิดหีบนั้นเธอได้ถ่ายรูปหีบบัตรเลือกตั้ง
เพื่อให้ดูให้ชัดเจนว่าในหีบเลือกตั้งนั้นไม่มีอะไรอยู่ด้านในนะครับ
แต่ถูกเจ้าหน้าที่นั้นสั่งห้ามให้ถ่ายรูป
ที่เธอจะได้อธิบายเหตุผลซึ่งทางเจ้าหน้าที่เองนั้น
ก็เข้าใจแล้วก็อนุญาตให้ถ่ายรูปได้ตามปกติครับ
ก็มีมาเรื่อยอะค่ะก็บรรยากาศก็ทำแบบมาเรื่อย
วันนี้อากาศก็ดีด้วยค่ะมันก็มาเรื่อยมาปกติ

ดีใจอยากให้แบบว่าทุกคนออกมาใช้สิทธิ์เยอะนะคะ
เพราะว่าเราเป็นประชาชนเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกนะคะ
อย่าให้คนอื่นมาใช้สิทธิ์แทนเรา
คุณผู้ชมครับสำหรับหน่วยเลือกตั้งที่

ก็จะมีการปิดหีบในเวลาสิบเจ็ดนาฬิกานะครับ
โดยทันทีที่ปิดหีบเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้ง

ก็จะมีการนับคะแนนกันที่หน่วยเลือกตั้งทันที
โดยจะมีการนับพร้อมกันทั้งเจ็ดจุดด้วยกันครับ
คุณผู้ชมครับณเวลานี้ สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที
ก็อย่างที่เห็นนะครับก็ยังคงมีประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ
ทยอยเดินทางกันมาใช้สิทธิ์กันอย่างต่อเนื่องนะครับ

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากศูนย์กีฬาประชานิเวศครับ
ขอบคุณทั้งคุณสรรพัฒน์คุณจิรายุด้วยนะฮะ

ส่วนใครที่ยังไม่ทราบว่าตนเองมีชื่อในหน่วยเลือกตั้งไหนนะ
โทรไปได้โทรไปเช็คได้ที่หมายเลขโทรศัพท์อัตโนมัตินะฮะ
สายด่วน หนึ่งสี่สี่สี่ อย่าลืม แปด คน แปด แปด พรรค
ถ้าคุณรักคนไหนรักพักไหนก็เลือกคนนั้นนะฮะ